คุณผู้ชมคะทางด้านของคนวงการเพลงลูกทุ่งเองก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะแล้วก็ด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านของดนตรี
ซึ่งก็มีศิลปินชื่อดังจำนวนมากพร้อมใจกันมาเป็นส่วนหนึ่ง
ในการถ่ายทอดบทเพลงนี้
ศิลปินเพลงลูกทุ่งได้รวมตัวการบันทึกมิวสิกวีดีโอเพลงฟ้าร้องไห้
โดยการเรียบเรียงของครูเพลงชลธีทานทอง
ซึ่งแต่งขึ้นเพื่อแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในโอกาสนี้ศิลปินแห่งชาติแม่ผ่องศรีวรนุช
และเจ้าของสองรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน

เล่าเหตุการณ์ในอดีตทั้งน้ำตา
ว่าไฟฝันที่จะได้เห็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่เด็ก
วันหนึ่งมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
เข้ารับพระราชทานรางวัลจากพระหัตถ์
ซึ่งในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังทรงรับสั่งกับตัวเธอเกี่ยวกับการเดินทางไปร้องเพลงที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
นับเป็นความปรับปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้
แม่เข้ามาอยู่กรุงเทพได้เก้าปีไม่รู้จักสวนน้ำพร
ไม่ได้เข้าเฝ้ารับพระราชทานจากพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านถือแผ่นเสียงทองคำพระราชทานเมื่อปีศูนย์แปดมองซ้ายมองขวาไม่มีแม่
แม่อาบน้ำอยู่ลูกน้องเรียกแม่ ในหลวงให้มารับแผ่นเสียง
แม่ก็ออกมานั่งกระโจมอกอย่างนั้นเลยมากราบอยู่ที่หน้าทีวี
ไม่คิดว่าจะได้รับเข้าเฝ้าอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่
แม่เข้าไปแล้วแม่ก็กราบฝ่าพระบาทพระองค์ท่านท่านก็ก้มลงมาจับ จับหัวแม่
แล้วนางก็บอกให้แม่ยืนขึ้น
แล้วทางก็ถามว่า ไปเจอคนไทยเยอะไหม เจอค่ะเจอเยอะ
ถ้ามาอีกทีนึง อย่าลืมบอกให้เขากลับมาอยู่เมืองไทยนะ
ที่ใช่และตื้นตันใจ ก็เดินลอยตามท่านมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปี
จนกระทั่ง ย่างเจ็ดสิบเก้าปีแล้วตั้งใจจะถวายมูลนิธิพระดาบสตอน
แปดสิบ แต่ไม่ได้ถวายท่านจากเราไปก่อน